ว่ายังไม่ได้เริ่มกันเลยตั้งแต่ช่วงที่แล้ว

แต่เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแต่ดูสถานการณ์ทางการเมืองตรงนี้ก่อน

คือนอกจากเรื่องการไปที่ฮ่องกงแล้วมีหลายคนไปคุยกับคุณทักษิณเนี่ยนะฮะ
มันจะมีเรื่องของคุณชูวิทย์ที่ออกมาเปิดเผยใช่ไหม

มีพี่ดันัยหรือพี่ดันัยหมาแก่ฉายาของเขา

แน่นอนว่าวันนี้เนี่ยทุกคนก็ต้องพยายามจะไปสอบถาม

แก่นำพักต่างว่าตกลงมันจริงไม่จริงอย่างไร

โดยเฉพาะบอกว่าสูตรที่เป็นสูตรผ่าทางตัน
สูตรซุปเปอร์ดิวฮ่องกงไม่มีก้าวไกลและไม่มีสองลุง
หรือคุณชูวิทย์บอกมี

ที่พักการเมืองต่างเนี่ยส่งคนไปเพื่อจะไปคุยกับคุณทักษิณ

ใช่ครับคือนักการเมืองก็ ทั้งหมดนั่นแหละนะฮะทุกพักเลย
นะครับวันนี้ไปร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับ
แล้วก็ทำบุญตักบาทถวายพระราชกุศล
นายกของพักรวมไทยสร้างชาติอยู่แต่ประกาศวางมือทางการเมืองไปแล้วนะครับ
หลังจากเสร็จพิธีเช้าวันนี้นะครับ พลเอกประยุทธ์ ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะฮะ
นี่นะครับบิ๊กตู่นะครับ ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะฮะ
ไม่ตอบทุกคำถาม เกี่ยวกับกระแสข่าว สูตรรัฐบาลต่างๆเรื่องที่พรรคการเมืองต่างๆไปคุยกับคุณทักษิณ ที่ฮ่องกงนะ
รวมถึงท่าทีการโหวตนายกรัฐมนตรี ที่คาดว่าอาจจะมีขึ้นในสัปดาห์หน้าก็ได้ ในวันที่สี่สิงหาคม

พลังประชารัฐได้มีบินไปคุยไหมครับ ตัวแทนรัฐบาลกับคุณทักษิณนะครับ
นายกำลังเดินไปที่รถนะ ขออนุญาตครับ ครับผม
ครับ ครับ ท่าทีพลังประชารัฐ
การโหวตนายกครับท่าน แต่ว่าทางท่านเตรียมที่จะร่วมกับพรรคเพื่อไทยจริงไหมคะท่าน ท่านคะการร่วมรัฐบาลอันนี้ไม่ค่อยรู้สึกนะคะท่าน รถระวังรถหลัง รถหลัง พร้อมร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยไหมครับ
คุณอนุทินชาญวิรากูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
หัวหน้าพักภูมิใจไทย ไม่ขอตอบคำถามนะครับ
กรณีการเปิดสูตรซุปเปอร์ดิวดิวลับที่ฮ่องกงของคุณชูวิทย์
เรื่องที่บอกว่าเดี๋ยวเพื่อไทยเขาโหวตนายกรอบหน้าก็ไม่ผ่านหรอก
จากนั้นเพื่อจะสลับคั่วได้ก็รอบที่สี่จะให้ภูมิใจไทยเป็นคนจัดรัฐบาล

นี่นะครับคุณอนุทินก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรนะครับ
แต่มันมีบรรยากาศในพิธีในช่วงเช้านะครับท่านผู้ชมครับ
บรรดารัฐมนตรีนะฮะในครมนะครับวันนี้ก็มาร่วม พิธีกันนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่จังหวะตรงนี้นะฮะที่ยืน จับกลุ่มทักทายพูดคุยกันอยู่คุณสาธิตปิตุเตชะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ
มีคุณมนัญญาไทยเศษ นี่เป็นรัฐมนตรีนะฮะเป็นแกนนำพรรคภูมิใจไทยนะครับ
คุณสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ
ซึ่งเป็นเลขาธิการพักพลังประชารัฐด้วยนะฮะ
คุณทรงศักดิ์ทองศรี รองหัวหน้าพักภูมิใจไทย
นี่คุณหญิงกัลยาโสพลพาณิชย์รัฐมนตรี
แล้วก็แกนนำจากพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ
นี่เมื่อสักครู่นี้เห็นจับมือบูมกันนะ

นี่ฮะ
จังหวะตรงนั้นเนี่ยกำลังพูดคุยกันอยู่

หัวหน้าพักภูมิใจไทยรองนายก
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เดินทางมาถึงพอดีนะฮะก็เลยเข้ามาร่วมวงพูดคุยทักทายกันด้วย
อ่าแล้วมีอยู่จังหวะนึงนี่ หมอตีนะ
คุณสาธิตปิตุเตชะ นี่อยู่ดี ค่ะอุ้ย เป่ายิ่งฉุบกันเหรอ
เออ เดี๋ยวดูนะว่าใครเริ่มก่อน ค่ะ
จริงเหรอ นี่เขาไม่ส่งด้วยเนี่ยนี่เขาใจดีจะตายเนี่ย
ใจ ถามลูกพี่ใหญ่ส่งไหม พี่ใหญ่มาแล้ว ม่วงหน้าผ่องมากเลย
ใช่แกบอก เดี๋ยวเราทางนี้ก่อน เออ เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม

เข้าไปก่อนแล้วเหมือนกับชูสองนิ้วอะไรอะ
เหมือนชูสองนิ้วคุยว่าอะไรสักอย่างสอง
ตอนแรกเป็นสองนิ้วแยกกันแล้วก็เป็นสองนิ้วติดกัน
เดี๋ยวขอดูภาพตอนคุณสานี่ใช่ไหม

แล้วเหมือนยื่นสองนิ้วพูดถึงอะไรสองอันหนึ่งก่อน

แล้วก็เออนี่ไงงนนี่ไงงน
จะบอกว่าเดี๋ยวผมจะผมจะออกกันไกล

ก็ดูคุณอนุทินต่อสิ
คุณอนุทินก็เลยตอบมาด้วยกันไกล

มาครบกันไกลคร้อนค้อน

มันออกมาเป็นกันไกลค้อนกระดาษได้ด้วยเหรอคะสองศูนย์ห้า

บรรยากาศตอนเช้าวันนี้นะฮะ
เราก็ไปสอบถามคุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับ
เลขาธิการพักพลังประชารัฐนะฮะ
คุณสันติบอกว่าโอ้ยที่จับกลุ่มพูดคุยกันไม่มีอะไรเลย
ทักทายคุยเล่นสนุกคลายเครียด
ที่เห็นคุณอนุทินเนี่ยทำท่ากันไกลค้อนกระดาษก็ไม่มีอะไร
ไม่เกี่ยวกับการโหวตนายกไม่เกี่ยวกับการเมืองอะไรทั้งสิ้น

รวมถึงหลังจากที่พักพลังประชารัฐได้ไปคุยกับพักเพื่อไทย ที่ที่ทำการพักเพื่อไทย
วันนั้น วันช็อกมิ้นท์จำได้ไหมฮะ นี่นี่ค้อนมีกระดาษนะฮะ วันนั้นคุณสันติบอกว่าก็ รอก็ไม่ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านั้นนะฮะ
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในการตัดสินใจของพักเพื่อไทยนะครับ
อย่าไปคาดเดาอะไรเกินเหตุ
ตอนนี้ก็ต้องรอดูสถานการณ์กันแบบ เปลี่ยนกันแบบรายชั่วโมงไม่ใช่รายวันนะฮะ
แล้วไม่ขอคาดเดาข่าวที่บอกว่าคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
แกนนำ พรรคคณะก้าวหน้า ที่ไปฮ่องกงไปคุยกับคุณทักษิณด้วย
คุณสันติพร้อมพัฒน์บอกไม่ขอคาดเดาถึงเรื่องนี้เลยเพราะไม่อยากหน้าแตก
ก็คุยกันเล่นเล่นอย่างนี้ทุกทีอะไม่มีอะไร อืมแล้วยังไงคะทำท่ามือนึกว่าแบบ
นึกว่าใบ้แบบจะต้องแบบจะต้องเสีย
พลังประชารัฐก็ต้องรอรอต่อไปไหมคะพี่
ทุกคนมันก็รอหมดอะตอนเนี้ยมันไม่มีอะไรนี่ไม่มีอะไรแน่หรอกเดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็เปลี่ยนรายชั่วโมงไม่ใช่รายวันอะไรที่มันเป็นหลักการมันก็เปลี่ยนยากไม่ใช่เปลี่ยนไม่ได้เพราะเวลาทำอะไรมันก็ต้องมีเหตุมีผลอธิบายได้
เข้าใจไหมอธิบายได้ดีสมเหตุสมผลก็รอดไป อธิบายแล้วไม่สมเหตุ
เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนะฮะ คุณสันติบอกโอ้ย เรื่องทั่วไปพูดคุยกันคลายเครียด
ค่ะ ไปคาดเดากันต่างๆนานายิ่งเป็นไม่ได้เลยจะไปเป็นเรื่อง ตำแหน่งรัฐมนตรีเรื่องนายกเรื่องจัดรัฐบาลเขาจะมาใช้เป่ายิงฉุบอะไรกันเหรอมันไม่ใช่หรอกนี่ฮะ อ่านี่คุณสันติพร้อมพัฒน์นะ
อืมก็คิดเป็นอื่นไม่ได้เหมือนกันนอกจากเป่ายิ่งฉุบจริงๆนะคะพยายามตีความแล้วเหมือนกันนะคะ